คุณใหม่ดาวิกาหลังจากที่มีเรื่องตกออกตกใจใช่ไหม

มาดามมด ไม่ใช่มดดำเดี๋ยวมดดำว่าว่ากันไป

มากี่งานกี่งานก็อุ้ย แต่งเต็ม แต่งเต็มไง
เพราะเธอนั้นนะคะมาแย่งตัวมาแย่งเป็นซีนนะ
เป็นพรีเซนเตอร์นักแสดงสาวใหม่ดาวิกาไม่พอคุณผู้ชมค่ะ

ดาวิกาจ๊ะต่อให้เธอสวยยังไงเนี่ย
มันก็ได้แค่คนมาทีหลังนะคะ
เพราะว่ามดคือเมียคนแรกของเต๋อจ้า
อ้าว จริงเหรอเนี่ย เปิดประเด็นแรงขนาดนี้ เรื่องราวเป็นยังไงคะ ขอฟังหน่อยค่ะ
ไปดูคลิปฮากันค่ะจะได้ระบายความเครียดกันเนาะ
จัดไปค่ะมาดามมดจ้า
อันนี้มดพูดออกสื่อได้หรือเปล่าคือ
หลายคนที่เรียน คณะเดียวกับมดน่าจะรู้ว่า
มดคือรักแรกของพี่เต๋อนะคะ
มดคือรักแรกของพี่เต๋อ
มดเองแหละค่ะที่ผลักพี่เต๋อไปให้ใหม่ หมดแบบไม่ไหวแล้ว น้ำตาไหลเลยอะค่ะ เจ็บขนตา อุ้ย

ค่ะ ถูกว่าอะไรคะ What's the name? พี่แม็กช่วยด้วยพี่แม็ก

รู้ไหมมาดามมดเอ้ยมาดามมดใช่ไหม

เธอรู้ไหมว่าฉันเคยฉี่ข้างเขา
แสดงความเป็นอะไรก็ไม่รู้อะให้
ไม่รู้นะว่าพูดอะไรไม่ได้ยิน
แต่ใหม่บอกว่าพี่แจ๊คช่วยด้วย
สายตาสายตาน้องใหม่ดูแบบว่ากลัวเกรง
นะคะว่ากันไปค่ะ